ไปต่อกันเลยคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไป
มองทางด้านซ้ายไปไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
ลักษณะคือไม่มีหัว หัวขาด
เขาพยายามขยี้ตาดูเออก็ไม่มีจริงจริงเฮ้ยจริงเหรอ
ไปดูไปดูภาพพร้อมกันครับ ค่ะ ครับ

คือคุณลุงแกยืนแบบซ้ายทีขวาทีอย่างนี้
โยกไปโยกมาแล้วช่างใส่ซาวมาซะเหมือนจะ

นี่ฮะเขาถ่ายเอาไว้ได้เขาถามว่าใช่ใช่ไหม
ทำไมลุงจะไม่มีหัวล่ะตาฝาดหรือเปล่า
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาขยี้ตาอยู่หลายครั้ง

บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนะคือไปทำบุญดีกว่าไหม
หรือว่าไปบอกเจ้าตัวเขาดีกว่าไหมไปทำบุญเพื่อไปต่ออายุต่อชะตาหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เพราะว่ากันว่าถ้าเกิดว่าใครมีคนเห็นว่าลักษณะไม่มีศีรษะเนี่ย
เหมือนชะตาจะขาดอะไรแบบนี้ต้องไปทำบุญต่อชะตา
แต่บางคนก็แนะนำกันแบบว่าเอาหมวกไปให้เขาใส่ไหมอะไรคือ
คนในโซเชียลก็แนะนำกันไปต่างนานา
แต่คุณผู้ชมเราย้ำเสมอว่าบางอย่างที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเสมอไป
ใช่นะเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเรามองในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
คุณลุงคนนี้อาจจะก้มหัวอยู่ก็ได้นะฮะแล้วจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเฉลยทุกข้อสงสัยคุณผู้ชมดูให้ดีว่า
ผู้ชายคนนี้อยู่ในรถซึ่งต่ำกว่าคุณลุงซึ่งอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่ง
คุณลุงยืนอยู่บนหน้าร้านนี่ดูศีรษะเขา
สรุปแล้วเขามีความผิดปกติทางร่างกาย
แล้วเขาจะก้มต่ำแบบนี้ตลอดเวลา
แล้วถ้าเกิดเราถ่ายคลิปจากข้างหลังซึ่งมันอยู่ต่ำกว่า
แล้วจะไม่เห็นศีรษะของคุณลุงเขา
สุดท้ายแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่หลายคนคิดคือเขายังมีศีรษะอยู่ตามปกติ

แกเนี่ยชอบไปเดินแถวตลาดหลักเมืองสารหลักเมืองศรีสะเกดครับ
ต่อมาเจ้าของคลิปรู้สึกผิด
ก็เลยเอาข้าวของเนี่ยหอบฮิ้วไปฝากแก

เพราะว่าต้องขอโทษแกด้วยที่เอาคลิปไปลงทำให้แบบบางคนเข้าใจผิด

สุดท้ายจากเรื่องราวหลอนกลายเป็นเรื่องราวที่ดี
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เอาของไปให้

ก็กลายเป็นเรื่องราวดีก็นำมาเล่าสู่กันฟังก็ยังไงแล้ว

นุโมทนาบุญแล้วก็ชื่นชมพ่อหนุ่มคนนี้แล้วกัน
ก็ดีนะคนอื่นเขาก็เอาของไปให้ต่อกันใช่ไหมคะ